คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่พระนางหน้าใหม่ของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
แววว่าน่าจะรุ่งอยู่นะคะสำหรับพระนางเรื่องเธอกับฉันกับฉันนะคะ
น้องใบปอทิตยาและโทนี่อันโทนี่นี่น่ารักสดใสมาเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
นักข่าวไปเจอน้องในรอบสื่อของภาพยนตร์เรื่องนี้พอดี
ก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตกันหน่อยนะคะมาถามถ่ายกันหน่อยคุณผู้ชม
เรียกว่าวันรอบสื่อมวลชนภาพยนตร์เธอกับฉันกับฉันนี่เป็นอะไรที่น่ารักมาก
ได้กลิ่นอายความเป็นยุคสองพันตามคอนเซ็ปต์ของเนื้อเรื่องเลย
รมิตลานของห้างดังให้กลายเป็นบรรยากาศงานวัดเอาคุณดูเอา
เปิดตัวพระนางใบปอกับโทนี่โดยมีบิลกิ้นแล้วก็ส้มมารีมาร้องเพลงด้วยจ้า
เลิศมากจะว่าไปนะพระนางเรื่องนี้ออร่าออใจเปล่งประกายเหมือนกันนะคุณ
สื่อก็เลยคว้าตัวมาถามความรู้สึกทั้งสองคนเนี่ยก็บอกนะว่าตื่นเต้นดีใจมากเลยที่หนังเรื่องนี้เข้าโรง
แล้วทั้งสองคนก็ตั้งใจและอยากให้ผลงานเรื่องนี้ออกมาอย่างดีที่สุดอ้อนขำด้วยนะคะคุณผู้ชมเขาอ้อนว่า
ถ้าไปถึงหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ยจะดีใจมากเลยค่ะพี่
งานนี้ใบปอเขาก็ยอมรับนะว่านี่หนูก็แอบมูเตลูเหมือนกันนะ
ไปไหว้ขอพรพญานาคที่คำชโนธและวันรอบกาล่าที่นครพนมที่ผ่านมา
ใบปอก็ไปรำถวายพญาศรีสัตนคราชด้วยนะคะคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไปไหว้พ่อปู่คำชะโนดมาด้วยค่ะ ใช่ใช่ทำบุญมาฝากแล้วเรียบร้อยค่ะ ขอให้หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะ ลำที่หน้าพญาศรีสัตนคราชค่ะลำถวายค่ะลำถวาย เอาบุญมาเผื่อด้วยไง โอ้ สาธุ สาธุด้วยสาธุด้วย ก็หวังว่าครับผมแค่อยากให้
จริงที่น้องไปรำถวายที่พญาศรีสัตนคราชเนี่ยเพราะว่าหนังเรื่องนี้เขาถ่าย

นี้นะคะไปจ้างลำได้นะลีลาไม่ธรรมดา